คุณผู้ชมครับวิทย์ดับเก๋งฝ่าน้ำท่วมถูกซัดจมมิดคัน
คืออย่างนี้พี่น้องคู่เนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งคู่
อยู่พัทยาอยู่พัทยาแต่จะกลับระยอง เดือนละครั้งนะครับ
ปรากฏว่ากลับไปรู้แล้วว่าน้ำท่วมแต่ไม่คิดว่าน้ำมันจะแรงขนาดนี้ครับ
คุณผู้ชมครับไปดูจุดเกิดเหตุเลยนั่น
โอ้ยมิดหลังคาแล้ว หลังคาจ้ะ นี่แหละฮะบนถนนสายสามสิบหกตำบลทับมา
รายงานข่าวมาตลอดเลย ทับมา อำเภอเมืองระยองครับ
เจ้าหน้าที่เอารถยกมาช่วยกันลากรถเก๋งสีขาวคันประสบเหตุขึ้นมาจากน้ำ
หลังจากจมน้ำอยู่บริเวณไหลทางครับท่วมมิดมิดเกือบมิดอะ หลังคาแล้ว
เหตุเกิดเมื่อคืนวันที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมานะครับนางสาวปรานีอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนขับรถเล่าบอกว่าเธอกับน้องสาวอายุสิบแปดน้องเป็นนักศึกษาคณะสัตวแพทย์นะ
สัตวแพทยศาสตร์นะทำงานอยู่ที่คลินิกรักษาสัตว์แห่งหนึ่งในเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
ปกติก็จะขับรถกลับบ้านที่ระยองเดือนละครั้ง ระหว่างทางเนี่ยคือไม่ทราบว่าน้ำจะท่วมสูงขนาดนี้นะครับ
ประกอบกับมันมืดด้วยนี่นี่ถ้าไม่มีไฟจากการทำข่าวนี่มืดตึ๊บนะกู้ภัยก็เนี่ยมาช่วยส่องไฟ
จึงขับฝ่าไปครับแต่กระแสน้ำมันแรงแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมันลึก ทำให้รถถูกซัดตกถนนครับ อืม
ตรงนั้นน่ะที่ผมว่าลึกกว่าสูงกว่าสองเมตรนะคุณผู้ชม เธอพยายามเปิดประตูแต่เปิดไม่ออกครับ
จึงพากันปีนข้ามไปเบาะหลังแล้วก็เปิดประตูหลังรถหนีออกมาได้อย่างบุดหวิดครับโอ้โหรอดตายบุดหวิด
นี่ฮะจากนั้นไม่นานรถก็ค่อยจมลงจมลงจมลงจนเหลือแต่หลังคาเมื่อสักครู่
เคราะห์ ดีนะครับ ขณะเกิดเหตุนายจ รัญ จัน มณี เจ้าของเพจซูม ระยอง เขา ขับรถสำรวจน้ำ ท่วมมา ขา เข้าเมืองระยองนี่นะครับ เลยจุดกลับรถน้องพักน้ำ มานะครับหน้า ไทยวัดเป็น
ขับรถมาโอ้โหพี่จรรย์นี่ฮะพี่จรรย์ช่วยชีวิตเอาไว้ด้วยนะครับ
รีบเข้าไปช่วยเหลือประสานเจ้าหน้าที่ อ้าว นี่นะครับนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่จะบอกว่า
ขับรถฝ่าน้ำท่วม อย่าเลยอย่าเสี่ยง เพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะลึกแค่ไหน ใช่
อันนี้สองเมตรใช่ไหม เออน้ำแรงแค่ไหน สามมันจะพัดไปจุดที่ลึกแค่ไหนดู ค่ะ อืม
ถ้าพี่เขาไม่มาช่วยนะ ค่ะเนี่ยปกติเนี่ยเธออยู่พัทยาใช่ไหม
ยามันน้ำท่วมตลอดแล้วก็คงจะคิดว่าเออระยองมันคงไม่เท่าไหร่หรอก
เพราะเราก็ไม่ค่อยได้รายงานข่าวระยองกันแต่ปีนี้ระยองหนักมากจริงๆโดยเฉพาะที่ทับมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชม